ตอนเด็กเนี่ยมันสนุกจริงมันมีของเล่นเยอะแยะมากมาย
ผมเชื่อว่าหลายคนเคยผ่านประสบการณ์เคยเล่นปืน
เฮ้ยไม่เคย
ใครจะไปเล่นปืนอันตราย
จริงผู้ชายหรือผู้หญิงก็เล่นได้สำหรับปืนชนิดนี้

ผมจะมารีวิวปืนไทยประดิษฐ์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ

ยิงให้ดูหน่อยครับ ยิงนะครับปลด safe นะ safe เองนะครับ

เป็นไงยิงดังปั๊บปั๊บ

โอ้ยนี่มันแบบว่าปืนไทยประดิษฐ์ของจริง

สมัยก่อนเด็กเนี่ยนะเขามาประดงประดิษฐ์
จากอะไรก้านกล้วยอะ เออแต่นี่พี่ทหารเขาก็ทำให้มันดูเหมือนเป็นปืนกล กล้วย
ก็มีความคล้ายคลึงอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ดูแล้วเห็นแล้ว พี่ๆทหารนี่บางทีเขาก็มีอารมณ์สนุกกันเนาะ
ใช่ถือปืนจริงมันหนักไง
ใช่ เปลี่ยนแบบนี้บ้าง เอาไว้ซ้อมไงใช่ไหมเขาจะมีท่าทางต่างๆใช่ไหมพี่ๆทหารอะ
เขาก็ถือปืนแบบนี้เอาไว้ซ้อมจะได้เหมือนเป็นการแบบว่าเรียบอาวุธอะไรต่าง
ให้ท่ามันเป๊ะ เป็นแบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับ เห็นแล้วก็ดูแล้วรักโลกดีเนาะปืนแบบนี้
ดีนะเป็นของเล่นที่ดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัย
ใช่ค่ะแต่คุณชนะเคยเล่นไหมตอนเด็กคุณเคยเล่นปืนมากั้นกล้วยอะไรแบบนี้บ้าง
ของผมยิงได้แค่นัดเดียวดังแปะ ขาดเลย หักใช่ไหม
มันรุนแรงตั้งแต่เด็กเลยอะแต่ว่ามันก็เป็นของเล่นในวัยเด็ก